คุณผู้ชมความรุนแรงระหว่างผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมเลยนะ
คราวนี้เขาคบเป็นแฟนกันได้สองเดือนครึ่ง
แต่ฝ่ายหญิงโดนตีไปแล้วสามรอบค่ะ
รอบล่าสุดคือโดนขนาดจมูกซิลิโคนทะลุออกมาเลย
เพราะว่าเธอเพิ่งไปทำจมูกมาไม่ถึงปีค่ะ

เธอโพสต์ภาพลงใน โซเชียลมีเดีย
ซึ่งหน้าเธอเปื้อนเลือดแล้วเห็นตรงจมูกไหมคุณผู้ชม
เซ็นเซอร์ไว้คือจริงภาพจริงซิลิโคนทะลุออกมาเลยค่ะ
นี่คือเลือดอาบหน้าเหมือนกันนะคะเนี่ย
แล้วก็บอกว่าคนที่ทำร้ายเป็นแฟน
คบกันได้สองเดือนสิบหกวันสองเดือนครึ่ง
แต่สองเดือนกว่าที่คบกันเนี่ยนะโดนตีไปแล้วสามครั้ง

จนรอบล่าสุดจมูกเธอเพิ่งทำมาไม่ถึงปีไง
เอาจริงมันก็ยังไม่เข้าที่เนาะ แล้วซิลิโคนมาทะลุออกมาเลยอะ อยากรู้ไหมว่าสาเหตุมันคืออะไร ค่ะ
คือทะเลาะโกรธเครื่องอะไรกันขนาดนั้นเหรอคะ?
หึงหวงค่ะหลักๆเลยตอนแรกผู้หญิงคนนี้เขาบล็อกผู้ชายคนนึงเอาไว้ที่เขารู้จักกันก็บล็อกไว้
ในเฟซบุ๊ก เออใน เฟซบุ๊กแต่จู่ๆเนี่ยเธอไปปลดบล็อก
แค่นี้แค่นั้นเองยังไม่ได้มีอะไรต่อนอกเหนือจากนั้นเลย
แล้วมาเกิดการทำร้ายร่างกายขึ้นคือก็เกิดมาช่วงต้นเดือนเมษายนนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยที่โคราชที่นครราชศรีมานะคะ
ตอนนั้นเนี่ยเธออยู่กับเพื่อนอีกสองคนแล้วแฟนเนี่ยก็เข้ามาทำร้าย
เพื่อนทั้งสองคนเห็นนะพยายามจะห้ามแต่ก็ไม่สำเร็จค่ะห้ามไม่ได้
ท้ายที่สุดเธอก็โดนทำร้ายร่างกายจมูกซิลิโคนทะลุแบบนี้
พอโดนทำร้ายวันรุ่งขึ้นก็มาจากโคราชเข้ากรุงเทพ
จะต้องมาถอดซิลิโคนที่จมูกออก
แล้วพอหลังจากเกิดเรื่องเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน
ครอบครัวของผู้ชายเขาก็ติดต่อมาว่าเดี๋ยวเขาจะจ่ายค่าเสียหายให้
เพราะว่ารู้สึกว่าสงสารเห็นใจทางฝ่ายหญิงก็ยอม
ทีนี้พอขอเงินสี่พันบาทเป็นค่าเดินทางกลับร้อยเอ็ด
ปรากฏว่าครอบครัวของฝ่ายชายเนี่ยไม่ให้ ซึ่งตอนนี้เธอบอกว่า
เอาจริงค่ารักษาจนถึงปัจจุบันโดนไปแล้วเกือบสองหมื่นบาท
แล้วทางฝ่ายชายไม่ได้เคยช่วยมาเลยแม้แต่บาทเดียว
สุดท้ายครอบครัวของเธอก็เลยบอกว่าไม่ไหวแล้วไปแจ้งความเถอะดำเนินคดีเถอะ

คบกับใครเนี่ยศึกษาให้ดีนี่ขนาดเป็นแฟนกันยังขนาดนี้
แล้วถ้าเกิดเธอหลวมตัวใช้ชีวิตคู่เป็นสามีภรรยากันเธอจะโดนขนาดไหนนะคะ
ก็คือเลิกทำศัลยกรรมไปเลยค่ะเพราะว่าทำแล้วก็น่าจะต้องถอดออกหลายรอบ
แต่ต่อให้ทำหรือไม่ทำศัลยกรรมเธอก็ไม่ควรโดนแบบนี้ถูกไหม ใช่
ทีนี้ทางฝ่ายชายที่โดนระบุว่าเป็นคนทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนนี้
เขาก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะเนี่ยโพสต์ยาวเลยค่ะ
คือเขาบอกว่าไม่ขออธิบายอะไรมากไม่แก้ไขอะไรทั้งนั้น
สิ่งที่ทำคือเรื่องจริงไม่ปฏิเสธอะไรทั้งสิ้น
ถ้าเกิดออกมาพูดก็เหมือนเป็นการแก้ตัวแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่ทำ
ขอโทษฝ่ายหญิงขอโทษครอบครัวฝ่ายหญิงต่างฝ่ายต่างรับรู้
ผมตกลงว่าผมจะรับผิดชอบผมยอมรับว่าผมตีแฟนจริง
ผมคงไม่ได้อยากให้จมูกเขาทะลุหรอก
ผมเข้าใจว่าสิ่งที่ผมทำมันเกินไปแต่ผมอาจจะหึงหวงเขามากเกินไป
ผมไม่ขอแก้ตัวอะไรไปมากกว่านี้เพราะยังไงความผิดมันก็เกิดจากผมอยู่ดี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอดู
ฝ่ายชายออกมาโพสต์แบบนี้แล้วแล้วเรื่องทางคดีความจะเป็นยังไง
คือฝ่ายชายพูดทำนองว่าก็ไม่อยากให้ฟังความข้างเดียวมันมีเหตุแหละ
ทำเกินไปก็จริงแต่มันมีเหตุแต่บอกไว้ก่อนเลยนะคะ
อย่าอ้างว่าทำเพราะรักเพราะถ้ารักจริงจะไม่ทำแบบนี้
ไม่มีทางต่อให้มีเหตุการณ์ขนาดไหนก็ทำร้ายกันแบบนี้ไม่ได้